แจกอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชม สำหรับคาราบาวแดงในแคมเปญ ค่ะ
คาราบาลแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองครับ
และตอนนี้เราก็มีผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลกันทุกวันเลยนะฮะ
แล้วผู้โชคดีของเราเนี่ยโอ้โหอยู่ทั่วทุกภาคพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
อุบลราชธานีก็มีฉะเชิงเทราก็มีระยองก็มีขอนแก่นก็มีและอีกหลายจังหวัดเลยเพียบ
ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าจำนวนฝาของแต่ละพื้นที่ที่ส่งเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง

คาราบาลแดงและคันโซคูณสองในภาคกลางยังเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ภาคอีสานแซงเหนือแล้วนะชาวเหนือยอมได้ไงอะอีสานก็แซงแล้ว
อีสานอย่ายอมแพ้นะครับรีบส่งกันเข้ามาครับและภาคใต้ความนิยมก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับนี่
ค่ะพอได้ฟังแบบนี้แล้วไอ้ที่ลุ้นเนี่ย

นะคุณผู้ชม ยี่สิบเจ็ด พฤษภานี้ค่ะ
แจกล้านแรกกันแล้ว
โอ้โหจะเป็นร้านที่แบบพลิกชีวิตจริงค่ะ
คุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าผู้โชคดีคนนั้นเป็นคุณเนี่ย

เรียกว่าแน่นอนเดี๋ยวเรามาร่วมรอรุ้นกัน
ก่อนที่เราจะลุ้นเราต้องส่งมาก่อน
ส่งมาหรือยังคะถ้าเกิดว่ายังเนี่ยรีบเลยนะ
ไปหาซื้อคาราบาลแดงมาไปหาซื้อคันโซคูณสองมา

แล้วฝานี้เนี่ยแหละค่ะที่เราจะชวนคุณผู้ชมมาเปิดประตูดวงกัน
เพราะว่าให้คุณผู้ชมเอาเศษกระดาษมา
เขียนชื่อนามสกุลเขียนเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือนะ
แล้วพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงค่ะ
หลังจากนั้นบีบให้แน่น
ส่วนคันโซคูณสองเนี่ย
คุณก็เอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าตับ
เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรด้วยลายมือนะ
เสร็จแล้วก็พับใส่ในฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่น
ส่งค่ะต้องส่งนะส่งมาที่ตู้ปนสอง
บางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือจะไปส่งที่กล่องชิงโชคใกล้บ้านก็ได้ค่ะ

จะได้รางวัลเป็นเศรษฐีเงินล้านหรือเปล่า
ของรางวัลกันชัดอีกสักครั้งก็แล้วกัน
แจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
หนึ่งสองห้าคุณผู้ชมครับ ขับไปที่ไหนขี่ไปที่ไหนเขาก็รู้ว่าใช่
มอเตอร์ไซค์คุณพิเศษกว่าคนอื่น
เพราะว่าตกแต่งในสไตล์คาราบาล
ร้อยรางวัลคุณผู้ชมครับมูลค่ารวมนั้นกว่าแปดล้านบาท
อย่าช้าครับเพราะว่าเราแจกทุกวัน

เช่นกันในรายการตลอดข่าวเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงนะคะ
ในราคาสิบบาทเท่าเดิมเลยคุณผู้ชม
ส่วนคันโซคูณสองเนี่ยเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกูโคโรโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดจากขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศเลยนะคะ
เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวัน

คาราบาลจับแจกทองล้านกันแล้วนะครับ

คือแต่ละคนก็อาจจะมีเงื่อนไขมีปัญหาชีวิตต่างกัน
บางคนเป็นหนี้บางคนเป็นหนี้บางคนอยากจะต่อยอดธุรกิจ
อยากจะเสริมเงินทุนอะไรนี่แหละจะได้สร้างอาชีพ
เศรษฐีทองล้านหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณผู้ชม
ส่งกันเข้ามาเยอะส่งหรือยัง
ถ้ายังไม่ส่งวันนี้ส่งถ้าส่งแล้วส่งเพิ่มอีก